อยากกินอยากกินฉันอยากกินฉัน
คือดูก็ตื่นตาตื่นใจเอาจริงคุณผู้ชมไม่ใช่แค่เด็กที่ชอบนะ
ผู้ใหญ่อย่างเรามันขยับได้ด้วยมันส่งเสียงได้ด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมได้เห็นในข่าวแน่เลยในช่วงของเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
คุณผู้ชมจะดูอะไรเนี่ยกวางซึ่งทำรายได้ต่อเดือนได้เป็นแสนต่อเดือนนะจ๊ะ
หรือว่าจะไดโนเสาร์แบบนี้หรือว่าจะพระพุทธรูปกระดาษ
มีมารวมให้อยู่หมดเลยถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นไปเริ่มเที่ยวกันก่อนเลยค่ะ
พาไปที่เจียงใหม่ก่อนนะเจ้า แล้วเมื่อกี้ที่ดูใช่ค่ะ
นี่นี่พันธุ์อะไรคะเนี่ยทำไมมันแบบดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กมันเต้นได้
อันนี้น่ารักหน่อยโอ้โหดูสายกันใหญ่เลย ตัวเล็กก็ตลกเลย ใช่นี่เห็นมา
เป็นความน่ารักนะคะคือมันมีทั้งน่ารักแล้วก็น่าเกรงขามค่ะ
นี่เขาจัดงานที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจที่เชียงใหม่นะคะ
เขาร่วมมือกันระหว่างองค์การสวนพฤกษศาสตร์แล้วก็กรมทรัพยากรธรณี
ในงานนะคุณที่มันเป็นไฮไลท์เลยเนี่ยคืออะไร

โอ้โหตื่นเต้นแล้วครับพี่น้ำแข็งบอกหน่อยสามสายพันธุ์อะไรอะ
มุกตามพี่น้ำแข็งมาเลยลูกเดี๋ยวจะพาไปดูสายพันธุ์แรกค่ะ
ชื่อว่าเจ้าสายฟ้า เจ้าสายฟ้าเนี่ยรวดเร็วกงเล็บสังหารแห่งภูเวียงนะ โอ้โห
เจอที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงที่ขอนแก่นนี่เจ้าสายฟ้านะ
อุทยานภูเก้าภูพันคำ เขาบอกว่ารูปร่างปราดเปรี้ยว

เขาบอกว่าเจ้าดุดันตัวนี้เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อฟันฉลามที่ใหญ่ที่สุดที่พบในไทยนะคุณนะ
มีโครงกระดูกของจริงแต่นี่ดิฉันชอบแบบนี้ค่ะ

ใช่เป็นหุ่นจำลองไดโนเสาร์เสมือนจริงเลยมาอีกยี่สิบสี่ตัวเขาจัดงานขึ้น

เห็นใจคือคนที่อยู่ข้างในจังเลย

แต่ว่ามันดูแบบมันดูตื่นตาตื่นใจแล้วมันเหมือนจริงมากคุณผู้ชม
เขาจัดงานมาเนี่ยวันนี้วันที่สามแล้วนะ
แล้วจะจัดยาวต่อเนื่องไปอีกถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคม

น่าไปแล้วอย่างที่บอกสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ที่เชียงใหม่เนี่ยดี

จากเจ้าไดโนเสาร์เรานั่งไทม์แมชชีนกลับมาในยุคปัจจุบันกันบ้าง
พาไปกินของอร่อยแล้วคุณดูสิ

กั้งผัดกะเพราเนื้อกั้งล้วนตัวใหญ่เนื้อแน่นมันน่ากินแค่ไหนคุณ
เนื้อมันจะแบบเด้งหวานนุ่มนะ
หิวเลยยำกลางวันแบบนี้ขอคืนน้ำลายนิดนึง
อกจากนี้ยังมีอะไรคุณกุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่สองตัวโล

เดี๋ยวคุณจะได้เห็น นี่ คุณเอาไปย่างสักนิดนึง นี่นี่ นี่ อ๋อ
เอาเส้นขี้มันออกนิดหน่อยแต่หัวมันนะคุณ
ดูสิมันกุ้งหัวกุ้งน่ากินมาก
แล้วอยากเพิ่มความเยิ้มอีกได้ไหมขอเป็นชีสท็อปปิ้งแบบนี้ยืดอะ
ในท้องมันมีชีสด้วยนะฮะย่างบนไฟอ่อนๆแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเลยคุณ
เมนูหลากหลายสำหรับร้านนี้อาหารทะเลล้วนปูไข่นึ่งปูไข่ดอง

ไข่ปลาเรียวเซียวผัดกะเพราคุณนี่ปูไข่ดอง
คุณอาริยาต้องชอบแน่นะฮะและที่สำคัญคุณผู้ชมฮะราคาเข้าถึงได้
เขาบอกบางจานนะคุณหลักสิบคุณสามารถกินได้
แต่เอาจริงกุ้งสองตัวโลเนี่ยความจริงคือแบบเป็นพันใช่ป่

หลักร้อยอะไข่เจียวปงปูเนื้อปูล้วนเลย
ไปที่ไหนก็ดีล่ะไปที่เมืองจันทบุรีเมืองทะเลสิคุณ
กินอาหารทะเลที่ร้านธนพรปูไข่อยู่ที่หมู่สี่ตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองนะฮะ
ก็จะได้กินแบบนี้เลยกุ้งตัวใหญ่กั้งตัวโตเนื้อแน่นแบบนี้
ไปเมืองจันทร์กินอาหารทะเลแล้วก็กินผลไม้ตบปากไปด้วย
อิ่มกันแบบนี้แล้วนะ

ไหว้พระขอพรกันต่อเพื่อความเป็นสิริมงคลดีไหม
เดี๋ยวจะพาไปดูพระพุทธรูปที่นี่ปกติพระพุทธรูปเนี่ยทำจากโลหะถูกไหม

ใช่แต่ว่าที่นี่ทำจากกระดาษสาคุณผู้ชม

ไปที่วัดต้นเปล่าอำเภอสรรกำแพงที่เชียงใหม่นะคะ
นี่คือปางมารวิชัย ครับ

ก็เลยคิดว่าจะทำของดีบ้านเรา
มามาทำยังไงบ้างให้มีชื่อเสียง
นี่เลยก็มาสร้างพระพุทธรูปกระดาษสามาถวายให้วัดแบบนี้

แล้วปีนี้เนี่ยนะที่น่ายินดีมากเลย

สอบได้ประเรียนธรรมเก้าประโยคเป็นรูปแรกในรอบร้อยกว่าปี
ก็จัดงานฉลองกันยิ่งใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม
จากหมู่บ้านไปวัดต้นเปล่าเดี๋ยวเขาจะจัดงาน
วันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ คุณผู้ชมวัดต้นเปานี่เก่าแก่มากนะ
ลองไปดูศิลปะสถาปัตยกรรมของเขานะฮะ
คุณผู้ชมมาทำรายได้กันบ้างดีกว่า
เชื่อไหมฮะว่าด้วงกว่างเนี่ย
ทำรายได้ให้ต่อเดือนนะคุณ เจ็ดหมื่นถึงหนึ่งแสนบาท
ใครอยากรวยแบบพี่เขายกมือขึ้นสูง
สูงโอ้โหสูงกว่าผมอีกนะฮะ

พาไปหาพี่เบนหรือว่าพี่กิติพรสุริยมณีนะฮะ
อายุสามสิบสามเท่านั้นเองคุณแต่รายได้เดือนเป็นแสนนะฮะ
เป็นคนหมู่สิบบ้านเชียงบานอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะครับ
ลงรักแมลงด้วงกว่าง
หลงรักคุณหลงรักแมลงด้วงกว่าง
แล้วก็คนรู้จักสอนให้หน่อย
สามารถพัฒนาสายพันธุด้วงกว่างของตนเองได้
ชื่อว่าด้วงกว่างสายพันธุ์ปูลู

ตัวใหญ่สีดำแข็งแรงทนการต่อสู้เป็นนักสู้เลยนะฮะ
เขาเนี่ยงงยาวแหลมคมงัดคู่ต่อสู้ได้ดีนักแหละ
นี่ดูสิแล้วคือเวลาเขาไปลงต่อสู้แต่ละสนาม

แล้วแม่พันธุ์ตัวนึงวางไข่ได้สองร้อยกว่าฟอง
เขาก็เลี้ยงใช้เวลาเลี้ยงจนกว่าจะโตเต็มวัยนี่

เด็กไงเด็กผู้ชายมักจะชอบเล่นแบบนี้ ใช่ค่ะ

ข้อให้เขาไปสู้กันเนี่ยล่อแบบนี้

สักพักหนึ่งถ้าเขาหันหน้าเจอกันปุ๊บ

โอ้ยตัวลอยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยนะเอาจริงเขาขายได้เนี่ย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
ตอนอ่านข่าวไป คุณจะหารายได้เสริมใช่ไหม?